น้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าเขาห่วงเรื่องของย่านเศรษฐกิจ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำปิงเนี่ยคุณผู้ชมครับ มันเอ่อเข้ามา
คือมันสูงกว่าตลิ่งแล้วล่ะตอนนี้นะครับมันสูงกว่าจุดวิกฤตไปแล้วจุดวิกฤตเนี่ยต้องไม่เกินสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรตอนนี้มันโอ้โห สี่เมตรกว่าไปเยอะแล้วฮะ
ไม่ให้น้ำเนี่ยทะลักเข้าท่วมเข้าไปภายใน
น้ำเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะมันมาตามท่อระบายน้ำ

แล้วก็ตรอกซอกซอยบนถนนเจริญประเทศ

ระดับน้ำท่วมสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะครับ
ชาวบ้านบอกว่า ก็ยังต่ำกว่าปีห้าสี่นะ
แต่ก็วางใจไม่ได้นะครับเพราะว่าทางตอนเหนือของจังหวัดเนี่ย
ฝนยังตกอยู่บนภูเขาเยอะเลยนะครับ
ช่วงบ่ายสองกว่าที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ตัวเมืองเชียงใหม่เป็นยังไงบ้างฝนถล่มลงมาอีก
หนักอีกรอบครับน้ำเพิ่มสูงขึ้นไหล
ประชาชนเอากระสอบทรายมากั้นร้านค้าแล้วก็บ้านเรือนนะครับ
อย่างที่ผมนำเรียนนะครับจุดวิกฤตของแม่น้ำปิงเนี่ย
จะต้องไม่เกินสามเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตร
แต่ตอนนี้ล่าสุดอยู่ที่ สี่เมตรหกสิบสามเซนติเมตรแล้ว

น้ำป่าไหลหลากลงมาจากดอยต่างนะครับ
สู่ลำน้ำแม่แตง ที่ตะบนกึ๊ดช้าง

น้ำไหลเชี่ยวขุ่นแดงน่ากลัวแบบนี้เลยฮะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งผู้ใช้ทวิตเตอร์เขาโพสต์เอาไว้บอกว่า

เขาบอกว่าพี่สาวติดอยู่ในห้องออกมาไม่ได้
ต้องประสานกู้ภัยให้มาช่วยลองดูหน่อยฮะ

ล่าสุดก็มีรายงานบอกว่าทุกคนปลอดภัยแล้วนะครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นน้ำป่าที่แรงมาก
แล้วก็เป็นปริมาณน้ำที่ก้อนใหญ่มากครับ
ช่วงนี้เที่ยวเขาเที่ยวน้ำตกนี่
โอ้โห ระวังเลย ต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยคุณผู้ชมค่ะ